สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ ให้เยอะ เยอะมาก

สวัสดีวันจันทร์ค่ะ
ก่อนเข้ารายการคุณหนุ่มเขาอธิบายว่าเขาไปหาหมอมาแล้วมีภาพประกอบแต่ว่า

เลยเพราะว่า มันวาดไม่สวย เออ เดี๋ยวคุณผู้ชมก็ยังสงสัยว่าคุณหนุ่มเป็นอะไร
ช่างมันช่างมันเอามาเรื่องนี้มาเรื่องแรกเรื่องแรกเลย

ชนอริถอยรถทับแล้วก็แทงซ้ำด้วยนะฮะ
เรียกว่าเหตุไปเกิดขึ้นที่เกาะสมุยคุณผู้ชม

นายอียาโบคาวนะครับอายุ ยี่สิบห้า ปี
แล้วก็นายโดเลฟซูอาเรสนะฮะ
อายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นชาวอิสราเอลทั้งคู่นะครับ

หลังก่อเหตุขับรถไล่ฆ่าเพื่อนร่วมชาติ
พร้อมกับใช้มีดแทงเหยื่อกลางถนนนะครับ

โดยเหตุได้ไปเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกรา

สพบผุดเกาะสมุยสุราธานี

คือรถคันนี้เนี่ยนะฮะ

ตอนแรกเนี่ยนะฮะผัวเมียที่เป็นชาวอิสราเอลเนี่ย

ส่วนผู้ชายเนี่ยพอตั้งสติได้
ก็เสื้อขาววิ่งไปประคองแฟน

ชนอีกอันนี้ก็วิ่งหนีกัน

แล้วก็พอวิ่งไปไปล้ม

โอ้โหดูดิลาก คนที่ตายคือผู้หญิงนะฮะ

ปรากฏว่าตอนนี้ทางตำรวจเองก็จับตัวได้แล้ว

ก็ได้มีการสอบสวนเบื้องต้นนะฮะ
ทางผู้ต้องหาเนี่ยปฏิเสธที่จะให้การ

หลักฐานเข้าตรวจเก็บ ดี เอ็น เอ นะครับ

มีเงินนะฮะแล้วก็กระเป๋าเดินทาง
เลยยึดไว้เป็นหลักฐานนะฮะนี่เป็นของกลาง

มีการพบว่ากลุ่มผู้ต้องหา
กลุ่มนี้เนี่ยนะฮะสองคนนี้เนี่ยนะครับ

ด้วยนะครับส่วนความสัมพันธ์กับผู้เสียชีวิตนะฮะพบว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเพิ่งจะพ้นโทษหลังจากตกเป็นผู้ต้องหาในคดี
ที่ตาย ไม่ที่ตายตอนนี้ข่าว เป็นเป้าหมาย

ผู้ชายผมก็งงอยู่เหมือนกันว่ามันยังไงกันแน่

วิ่งหนีไปคนที่เขาเป็นผัวเมียกันพี่
ถ้าตายแสดงว่าอ๋อพอวิ่งหนีไปแล้วก็ไปตาย

แต่ผู้หญิงน่าจะโดนเหมือนจะมีอยู่จังหวะหนึ่งอะ

พอชนเสร็จปุ๊บใช่ไหมฮะผู้ชายไปประคอง

เขาวิ่งลงมาไอ้คนร้ายวิ่งลงมา
ผู้ชายคนนั้นก็พยายามประคองผู้หญิงไปที่ที่ริมริมฟุตบาท

ผู้หญิงทิ้งอยู่ตรงนั้นไม่รู้ว่าโดนเสียบตรงนั้นหรือเปล่า
แต่ที่วิ่งมาก็โดนถอยทับอีกทีอะ

สิบเอ็ด มกราที่ผ่านมา

เข้ามาก่อนนะส่วนอีกสองคนที่เป็นผัวเมียเนี่ย

แต่ทางฝั่งผู้ชายสองคนที่เป็นคนร้ายเนี่ยมีกำหนดกลับเลยนะ
จะกำหนดกลับวันที่ ยี่สิบสาม หรือ ยี่สิบหก ไม่แน่ใจประมาณ

ใช่แล้วก็มาก่อเหตุในวันที่
ใช่ไหมวันที่ ยี่สิบเท่าไหร่สิบเก้าหรือยี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบสามก็ก็

ก่อเหตุประมาณยี่สิบใช่ไหมสิบเก้า ยี่สิบไม่แน่ใจนั่นน่ะ
คือเหมือนตั้งใจมาจัดการ จัดการเสร็จแล้วจะหนีกลับเลยไง แน่นอน

เนี่ยนะฮะคือหน้านี่ไม่ได้สะท้านนะ
เพราะมีคนหลายคนบอกว่าโอ้โหคือเหมือนกับประเทศเขา
ก่อการพวกอย่างนี้เยอะ

แต่มาฆ่าในนี้ก็ต้องโดนคดีที่เราสิ

ตอนนี้ก็คือยังไม่แน่ใจว่าคนไหนที่เสียชีวิตแน่

ข้อมูลหรือคุณผู้ชมท่านใดทราบข้อมูลส่งมาให้หน่อยนะครับ
พอดีเราก็ ไม่ได้เป็นสายข่าวนะ
แต่ดูเหตุการณ์แล้วมันโหดร้ายเกินจะรับได้จริงเลย

กลางวันแสกสถานที่คือบ่อผุดคือสมุยก็คือกลางเมือง

โอ้โห กระเด็นครับมันถอยรถอย่างกับในหนังอะถอยถอยชนโอ้โหโอ้โฮ
มันมือแบบไม่ แคร์ ไม่แคร์อะไรเลย แล้วมัน ถอยตรงมากนะ
ต้องรู้สิว่าที่แบบนี้ต้องมีกล้องวงจรปิด
ใช่ไหมมันไม่ใช่แบบริมป่าริมเขา

ไม่สะทกสถานนะฮะเดินแบบนิ่งเลย

มาพูดเรื่องเรื่องรถอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
คุณลาล่า ลาล่าอาสยามลูลูลาล่าค่ะ
เขาขับรถคนเดียวจะไปงานวันเกิดของลูลูนะคะ

พาเข้าที่ลกเข้าป่าเลย
แล้วก็ไปเจอเจ้าของที่ซึ่งเป็นเจ้าของไล่เนี่ย
ที่จังหวัดที่ที่จังหวัดนี้นะฮะ
แล้วก็มีปืนด้วยแล้วจะออกมาออกมายิง

ราชบุรีอันนี้เขาลาล่าเนี่ย
ก็ขับรถไปเพื่อจะไปงานวันเกิดของลูลู
ก็เลยไลฟ์สดเพราะว่าสัญญาณโทรศัพท์ไม่มี

เนี่ยยิงตายเลยนะใช่นี่คือเจ้าของเจ้าของไร่ จะยิงหนูทำไม ที่ว่าผมวิ่ง

ผมอยู่ในมือตายนะ ผู้หญิงอาการสาหัสอยู่ใน
โรงพยาบาลเขาส่งมาแล้วผู้ชายเสียชีวิตใช่ไหม

ปรากฏว่าระหว่างนั้นมีชายวัยกลางคนขี่จักรยานตามมา

แล้วก็บอกว่าจู่บุกเข้ามาในเขตบ้านผมแบบนี้
ถ้าผมมีปืนผมยิงคุณตายไปแล้วนะ อ่าเพราะว่าเป็นเขตเขาไงใช่ไหมนักร้องสาว ไปบุกลุกไง

เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ผู้เข้าไปชมไลฟ์สดใน เฟซบุ๊ก นั้นก็ตำหนิ

พอลาล่ามาเล่าให้ใครต่อใครฟังนะคะ
ในไปพวงกริจกำนันตะบนดอนแร่ที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีเนี่ย

ตนเห็นไลฟ์สดเมื่อวานนี้ได้พูดคุยกับพร้อมชี้แจง

ชายคนดังกล่าวนั้นเป็นลูกบ้านของตน
มีความหวัดระแวงและระวังตัวเพราะว่าเพิ่งพ้นโทษออกมา
เมื่อมีรถยนต์ที่ไม่รู้จักขับเข้ามาวนเวียนในไร่
จึงเกิดความระแวงแล้วรถนั้นก็ติดฟิล์มดำ

ซึ่งคนนี้ปกติก็จะเป็นคนที่พูดจาโผงผางอยู่แล้ว

คือวันที่เกิดเหตุเนี่ยลูลูเขาเดินทางไปก่อนลาล่าขับรถตามไป
แล้วก็ทางมันไม่ใช่ไม่ใช่มันเปลี่ยวเข้าไปเรื่อย
ยังไม่ทันจะได้อะไรเลยเพราะสัญญาณจะโทรหาลูลูก็ไม่ได้
ผู้ชายคนนี้ก็ออกมาพอดีตกใจผู้หญิงขับขับรถคนเดียวนะฮะเขาบอก

หลายคอมเมนต์ถามว่าทำไมไม่ห่วงรถอะไรอย่างนี้
เห็นพูดไลฟ์สดว่ากลัวรถจะเป็นอะไรทำไมไปห่วงแต่รถ

ก็ไม่ต้องห่วงไม่ห่วงห่วงรถถูกแล้วล่ะค่ะ

แบบว่าเขาขับไปแล้วกิ่งไม้มันเข้ามาในรถ

อันนี้ดิฉันพูดได้เลยนะคะคุณหนุ่ม

มันพาดิฉันเข้าไปในสวนยาง

ไม่มีอะไรเลยแล้วก็เป็นทางเลี้ยวเข้าไปเรื่อย

ไม่มีไฟดิฉันคิดว่าถ้าที่ฉันเลี้ยวไป

ฉันพูดดังเพราะที่ฉันไม่รู้ว่าคนหรือผี

มันจะคำนวณให้เราว่าเส้นทางไหนสั้นสุด

คือมันคงสั้นสักสิบเมตรมันก็เอาแล้วมั้ง

จึงพาไปข้างหลังค่ะที่เขาไว้ขนกะหล่ำปี

คือมันก็ลงสิพี่

ถนนเส้นใหญ่เนี่ยสี่เลนน่ะเนี่ย

ล่าสุดเนี่ยราชบุรีนะเขาจะไปอำเภอสวนพึ่งกัน

แล้วก็ถึงแล้วคุณถึงที่หมายแล้ว

คนไปปักหมุดเขาใหญ่พี่ก็เจอเป็นโรงแรม

เจอขนาดนี้พี่ต้องเลิกใช้ดีกว่า

พี่ใช้ไอ้เป็นแผนที่เล่มนี่แหละ

หมุดแล้วก็บันทึกแล้วเราก็เจออย่างนี้

เมื่อกี้มีหลายคนส่งเข้ามาเรียบร้อยนะครับ
ว่าตกลงคือทางฝ่ายชายเป็นผู้เสียชีวิต

ใช่น่าจะเป็นแบบโจทย์เก่าอดีตเก่าหรือเรื่องยาเสพติด
ผัวพันอะไรกันอย่างนี้ลักษณะนั้นนะฮะ ผัวพันกันอย่าง

เก่งนะยะอ่านข่าวนะแต่ว่าคุณผู้ชมเดินมาบอก
อ่าใช่คือต้องขอขอความช่วยเหลือไงเก่งจริง
เพราะว่าในนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีแจ้งว่า

ลูกมายี่สิบสี่ปีเออเขารู้กันหมดแล้วว่าเป็นใคร

รู้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปช่วงไปช่วงกุ๊กกิ๊กดารานะ
มาเรื่องนี้ก่อน กิ๊กดาราชอบชอบยังชอบคำนี้
แจ้งจับนะคะ ร้อยตำรวจโทก็ไปทำลวนลามกับเด็กนะคะ
ซึ่งอายุก็แค่ประมาณสักสิบแปดมั้งประมาณนั้นนะนะ
แม่เขาก็เลยมาแจ้งจับตำรวจยศร้อยตำรวจโท
ลวนลามลูกสาวเขาซึ่งเป็นนักศึกษา แจ้งตำรวจมาจับตำรวจย้อนแย้งไหมคุณหนุ่ม
นั่นสิต้องเปิดประตูโดดหนีจนได้รับบาดเจ็บนะ
เรื่องก็มีไปเมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา
ต้องบอกว่า พลตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญนะฮะรองโฆษกเนี่ย
ตำรวจกล่าวถึงกรณีดังกล่าวว่าได้รับรายงานไป
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนเนี่ยนะฮะที่คลองห้า
รับแจ้งความร้องทุกข์จากแม่ผู้เสียหายนะฮะ
อ้างว่าบุตรสาวของตนอายุ สิบแปด ขึ้นรถยนต์ไปกับผู้ชาย
รับราชการตำรวจนายหนึ่งยศก็ร้อยตำรวจโทสังกัด
อยู่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
แล้วก็จากนั้นถูกชายคนดังกล่าวลวนลามบนรถยนต์
แล้วก็บุตรสาวของตัวเองก็เลยรีบกระโดดเนี่ยนะฮะจากรถเนี่ย
แล้วก็วิ่งก็จะทำให้เกิดการได้รับบาดเจ็บ
เหตุเกิดที่บริเวณปากซอยมาลีนะฮะตรงแถวคลองหกจังหวัดปทุมธานีนะฮะ
เหตุเกิดไปเมื่อวันที่เก้านะคะมกราคมค่ะ
ก็สอบสวนเบื้องต้นก็ทราบว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นเวลากลางวัน

ผู้เสียหายนะคะก็คือผู้ต้องหาเนี่ยได้รู้จักกันผ่านทางไลน์อีกแล้ว
ผ่านทางไลน์ ไม่ได้เจอหน้ากันมาก่อนฟังดีๆนะ
วันเกิดเหตุผู้เสียหายได้ชักชวนให้ผู้ต้องหา
ช่วยขับรถยนต์ไปหาหอพักเพื่อที่จะเช่าอยู่
ระหว่างเดินทางก็มีปัญหากันภายในรถยนต์
โดยที่มีผู้เสียหายไม่ได้ไปให้การถึงการลวนลามแต่อย่างใด
แต่ให้การว่าถูกข่มขู่แล้วก็ตบหน้าหนึ่งที
พร้อมกับ หักเคสโทรศัพท์จนเสียหายไปหมด

ด้านพันตำรวจเอกอำนวยพันธ์นินน้อยนะฮะ

หลังจากเกิดเหตุพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ได้เรียกตำรวจเนี่ย
ผู้ที่ ผู้กล่าวหาเนี่ยนะ

ให้การปฏิเสธแล้วก็ยืนยันว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
พากันไปดูหอพักแต่มีการทะเลาะกัน

เบื้องต้นยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหา
เนื่องจากต้องสอบปากคำเพิ่มเติม
นั้นผู้เสียหายแล้วก็แม่ของผู้เสียหายอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ทั้งนี้หากผลการสืบสวนสอบสวนมีพยานหลักฐาน
ที่พบว่าตำรวจที่ถูกกล่าวหาในคดีนี้ได้กระทำความผิดจริง
ตามที่ผู้เสียหายแจ้งมาร้องทุกข์มานั้น
ก็จะดำเนินคดีต่อไปทางวินัยแล้วก็ทางอาญาอย่างเด็ดขาด
ฉันขอถามคำเด็กคนนี้

ไม่ เคยเจอกันมาก่อนจนกระทั่งวันนี้แล้วก็ไปขึ้นรถของเขาเพื่อที่จะพาไปให้ดูหอพักเพื่อจะถ้ากล้าดียังไงที่จะไป จนกระทั่งวันนี้
ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนกล้าดียังไงใช่ไป

แม่ไปแจ้งว่าโดนลวนลามแต่ผู้หญิงบอกว่าไม่ได้ลวน
ไม่ได้ลวนลามแต่มีปากมีเสียงทะเลาะ
ตำรวจที่ถูกจับบอกว่าทะเลาะกัน
เป็นลาโชมอนค่ะพี่

นี่มันน้อยนักนะฉันว่าหนึ่งในล้านนะ
ที่แบบว่าอยู่เนี่ยแชทกันไปเจอกันมานะแล้ว

มันน้อยมากเข้าใจไหม

มั่งแชทบ้างเวรกรรมอะไรอย่างนี้
บางทีมันหลอกลวงกันหมดทั้งนั้นเลย
แล้วนี่นะถึงแม้เขาจะเป็นตำรวจก็จริงอะ

ก็ต้องผู้ชายก็ผิดฮะ
โอเคนะครับพักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ามหาเทราสมาคมตั้งมติใหม่นะครับ
ใครจะบวชต้องสิบห้าวันขึ้นไปนะจะมาบวชเจ็ดวันนู่นนี่นั่น

ท่านผู้ชมเห็น คุณหนุ่มพี่ม้าเห็นข่าวนี้มาที่ที่นักศึกษา

เสร็จจากเรียนแล้วกลับเข้าหอแถวรัชดาแล้วโดนผู้ชายแทงขา
นี่แหละค่ะเป็นมาเตือนภัยกันนะฮะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าตอนนี้นะฮะ
มีเหยื่อสาวคนนึงนั้นถูกชายนิรนามค่อนข้างสูงวัยเนี่ย
เดินผ่านเดินสวนกันแล้วก็ใช้ของมีคมบางอย่าง
เข้าที่ขาไม่ทราบสาเหตุทำให้เป็นบาดเจ็บเป็นแผลเลือดออกนะคะ
จุดดังกล่าวมีผู้คนเดินทางไปมาตลอดเวลา

แล้วก็เป็นทางที่สามารถลัดเข้าไปยังซอยนาทอง
หรือตลาดนัดรถไฟรัชดาได้ก็แถวเอสพนาดดิ
โดยวันที่เกิดเหตุนะคะคือห้าโมงเย็นยังไม่มืดนะคะ
เธอกำลังเดินกลับหอก็ใส่ชุดนิสิตปกติไม่โป๊ด้วย

ขณะที่เดินอยู่นั้นก็มีชายสูงวัย
มือซ้ายกำผ้าขุนหนูคุมอะไร

มือกำเดี๋ยวสิกำลังจะเฉลย นี่ก็ เออเออเออเออเออ
พอเดินสวนทางกันก็เอาผ้าที่มีของอะไรในนั้นน่ะ
เข้ามาตรงขาเธอแล้วก็เดินผ่านไป

นึกว่าจะขอโทษเพราะชนกันแล้วก็รู้สึกเจ็บ
ทีแรกยัง หันไปดูปุ๊บ
เลือดไหลออกมาจากต้นขาที่เน้นแทงเป็นมีด
เออเขาบอกว่าโดนขาอ่อนเนี่ยโดนเป็นแผลโดนทะลุแทงทะลุอีก

ล่าสุดเนี่ยนะคะผู้เสียหายเนี่ยได้กลับมาโพสต์อีกครั้งหนึ่งว่า
คนที่แทงเราวันอาทิตย์ที่แล้วที่เวลานี้เวลาเดิม

ก็แทงคนอื่นคือเหตุเกิดเนี่ยเกิดขึ้นมาก่อนเธอแล้วด้วย

ผ้าแล้วก็สะพายเป้สีเทาดำแล้วทาเล็บด้วยนะทาเล็บสีส้มๆแดงๆโอ้เธอก็ช่างสังเกตกันนะให้ระวังตัวกันด้วยนะคะโทรแจ้งตำรวจแล้วแต่ว่าตำรวจมาไม่ทันนี่ล่าสุดล่าสุดจับได้แล้วท่านผู้ชมค่ะปรากฏว่าชื่อนายตรูจิตใจนักรบเป็นรปภของบริษัทแห่งหนึ่งย่าน ห้วยขวางยอมรับว่าก่อเหตุมาแล้วหลายครั้ง อืมเพื่ออะไร

เวลาเห็นคนเดินพุ่งมาหาต้องมีไขควงและผ้าขนหนูพันไว้

เอาไขควงเอาผ้าขนหนูพันพันไขควงไว้

ทำไมไม่เบอร์หน้าน้องเขาทำไม ตอนนี้เออนั่นน่ะสิ
ไม่เบอร์หน้าน้องเขาแต่มาเบอร์หน้าไอ้คนแทง

ตอนนี้เรายังได้ข่าวมาแค่ทางตำรวจกำลังประสานหา

เป็นรปภแล้วทำอย่างนี้น่ากลัวอีกหลายเท่าไหม

เราไม่ได้เพิ่งทำเป็นครั้งแรกทำมาแล้ว
ที่รู้นี่คือสองครั้งไม่รู้ว่าทำมากกว่านี้หรือเปล่าเพราะ ยังมีคนไปแจ้งตำรวจ แค่สองครั้งโอเคอะ ย้ำกันอีกครั้งนะคนที่เสียชีวิตชาวอิสราเอลเป็นผู้ชายนะครับฝ่ายชายนะครับเอาละครับมาถึงอีกเรื่องหนึ่งนะฮะมติมหาเถรสมาคมนะฮะบวช พระสงฆ์นะครับระยะสั้นต้องสิบห้าวันขึ้นไป อืม เออ ในส

มหาเถระสมาคมนะครับได้มีมติ
กำหนดระยะเวลาการบวชพระพิสุสงฆ์
ระยะเวลาสิบห้าวัน

ส่วนกรณีบวชหน้าไฟบวชแก้บนนั้น
บวชได้เพราะเป็นประเพณีไม่ได้ห้ามอะไร
คืนเดียวใช่ไหม ถูกต้องนะครับ
วันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมานะครับ
ที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ

ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับคุณผู้ชมครับ

ผู้ตรวจราชการพศได้มีการแถลงผลการประชุม

มหาเทรสมาคมเนี่ยได้มีมติเห็นชอบ
ตามที่คณะทำงานนะครับร่างหลักสูตร

เนี่ยนะครับอย่างน้อยนะฮะสิบห้าวัน

หรือ สามสิบ วัน เพราะว่าการบวชระยะสั้นๆ
เพียงเจ็ดวันนั้นไม่ได้อะไรเลย นะฮะ

ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ

ในส่วนหลักสูตรการบวชที่ผ่านมติ
ผ่านทางเว็บไซต์ของสำนักงานต่อไปนะครับ

แก้วงามท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักเลขาธิการ

หลักสูตรการบวชระยะสั้นของมหาเทรสมาคม

ธรรมะวินัยพุทธประวัติ
เทศนาศาสนพิธี

ซึ่งการปรับระยะเวลาการบวชสั้น

ผู้เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนานั้น
จะต้องสามารถนำหลักธรรมไปใช้ได้ในชีวิตจริงด้วย

นะครับ ส่วนเรื่องราวของการบวชแก้บน สำคัญนะฮะ

ตามประเพณีที่มีกำหนดการแบบ

ทางมหาเถรสมาคมไม่ได้ห้าม

คือบางทีไปบนเอาไว้เออขอบวชสองวันอะไร

สามวันอะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้บวชต้องค่อนข้างละเอียด
เพราะว่าต้องตรวจเลือดตรวจอะไร ดี
ชัดเจน ต้องไปขอยื่นต้องแบบ ดีแล้ว

เหมือนจะมันหนีอะไร ประวงประวัติ
ประวัติ เพราะว่าบวชหนีคดีก็มีเยอะอยู่

ลางานก็จะยากอยู่ไหม
ถ้าออกมาเป็นกฎอย่างนี้ทางเจ้าของกิจการ

ขยายลาคลอดได้อีกตั้งตอนนี้ได้สามเดือนใช่ไหม

ต้องกลับมา ทำงาน ก็ กลับแล้ว อืม
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการทำศัลยกรรม

พี่ม้าไม่ชอบพี่ม้าไม่ชอบการศัลยกรรม

ไม่ได้ค่ะจะเล่าให้ฟังนะ

ถ้ามุติว่าแบบว่าไปผิดที่ผิดทาง

ทำหน้าอกนี่แหละผลปรากฏว่า
เกิดการอักเสบ โอ้จะดูออกไหมเนี่ย

หญิงสาวสองรายที่เกิดปัญหาจากการทำหน้าอก
โดยคนหนึ่งเป็นหมอจากคลินิกแห่งหนึ่ง
ได้แชร์ประสบการณ์อันเลวร้าย

เราไปทำศัลยกรรมหน้าอกมาที่คลินิกแห่งหนึ่ง

ก็พอมาถอดผ้าพันออก

นางบอกอย่างนี้ผ่านไปอาทิตย์หนึ่ง

จากหน้าอกอะจากนมอะ

จะให้เอาเลือดที่เสียออกไป

ก็โดยการผ่านะ

ออกเสร็จนะก็ยัดซิลิโคนอันเก่านี้ใส่เข้าไปใหม่

หลังจากนั้นก็เกิดการติดเชื้อเลย

เริ่มซึมออกมาอีกด้วย

ไหลไม่หยุดอีกต่างหาก

เนี่ยก็เลยบอกอย่างนี้

นางก็บอกไม่เป็นไรกินยาฆ่าเชื้อ

หายก็หายนัดกลับมาดูใหม่
จนกระทั่งทนไม่ไหวนะ

นะแล้วพาไปโรงพยาบาลคำตอบคือ

เนี่ยนะก็มีผู้ใหญ่ใจดีเออยังไปหาที่เดิมอะ

สิ่งที่น่ากลัวมากนั่นก็คือว่า

พบผ้าก๊อตนะอยู่ในหน้าอก

ก็ไม่ได้มาตรฐานเหมือนอย่างที่บอกเอาไว้

เป็นพิเศษเลยทีเดียวผ่านมาสัปดาห์หนึ่ง

พอสักพักหนึ่งก็เลือดก็ออกมาเยอะมากเลย

แล้วก็เอาบุรุษพยาบาลมาเป็นคนทำแผลให้

หมอก็บอกว่าไม่ว่างหลังจากนั้นเนี่ยนะอาการ

ก็มีไข้สูงนะ สามสี่ วันติดกัน
ต่อมาเลือดนะแล้วก็น้ำหนองนะ
ก็ไหลออกมาอีกแบบไม่หยุดเลยทีเดียวนะ

มีผู้ช่วยพยาบาลก็คอยมาดูให้เหมือนเดิม

บอกว่าแผลปกติเดี๋ยวเลือดออกกับน้องออกมันก็หยุดเองแหละ
แต่พอกลับมาบ้านก็น้องอะไรอีกไม่ยอมหยุด

คลินิกก็บอกว่ากินยาฆ่าเชื้อฉีดยาอะไรต่างนานา
จนนัดมาดูแผลวันที่สี่ธันวาคมนะครับ

โดยหมอบอกว่า ซิลิโคนทะลุ

แผลติดเชื้อแล้วก็อักเสบนานเนี่ย

เอาซิลิโคนออกมาก็ไม่ได้ของอเมริกา

แล้วก็ทางด้านสุขภาพจิตก็แย่ไปด้วยนะ

เวลาเราจะทำศัลยกรรมอะไรยังไงเนี่ย
มันจำเป็นมากเลยนะที่ต้องดูให้ดี

หมอนี่แหละก็เป็นหมอมือหนึ่งนี่แหละก็ทำ
นางก็แบบว่าทำหน้าอกให้
แต่ตอนนี้เวลาคนถูกทำเนี่ยมันก็หลับไปใช่ป่ะ

อยู่อย่างนี้ข้างหนึ่งมันอย่างนี้ข้างหนึ่งมันตกลงมา

หมอที่เป็นมือหนึ่งทำข้างหนึ่งส่วนอีกข้างหนึ่งเนี่ย ลองให้ผู้ช่วยทำดูเล่น ๆเออก็นี่ไงเป็นผู้ ช่วย เป็นผู้ช่วยเฮ้ยอย่างนั้นได้ด้วยเหรอ
กฏว่าอีผู้ช่วยเนี่ยมันก็ยังแบบว่าคือมันก็คงเป็นการฝึกโนเป็นการฝึกเวลาแซะเวลาเขาจะต้องแซะ

เข้าไปเนี่ยอีคนผู้ฝึกเนี่ยมันคงแสะพลาดเธอเข้าใจไหมพลาดแทนที่
อยู่แค่นี้มันยังแบบลึกลงไปอีก
มันเลยทำให้หน้าอกเนี่ยพอใส่ซิลิโคนไปแล้ว
ข้างที่มันลึกอะ มันก็เลยห้อยลงมา

ผลปรากฏว่าติดเชื้อ

โอเค นี่ทำหน้าอกหรือผูกเปยวนวะเนี่ย

มีหนุ่มคนเดียวที่จะเล่าข่าวนี้

คนอย่างฉันคงไม่มีอะไรเสียแล้วใช่ไหม

ปีนี้ราศีพิจิกษ์หมอทุกหมอบอกว่าดี
ดีหนูว่าราศีธนูปากพาจน
และราศีพฤศจิกคือ หมอลักษณ์บอกพฤศจิกก็ดี

หลังจากที่นางเอกสาวขวัญอุสามณี

เลิกแล้วนะฮะเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว
ก็อยากให้ทุกคนเคารพแล้วก็ตัดสินใจ
ของเราทั้งสองคนในการตัดสินนะ
งานนี้ก็ทำเอาแฟนแฟนส่วนใหญ่เนี่ยนะ
ก็ใจหายใจคว่ำกันมากเลยทีเดียวนะคะ
แองจี้ นี่ข่าวนี้ของพี่หนุ่มค่ะ
มีการบอกอยากให้ทั้งคู่กลับมารักกันอีก
นี่ไปฟังก๊อฟพูดไหม

มีคลิป เราต้องให้มีมีแบบ โกรธใครหรือเปล่าเนี่ย ตั้งแต่ตอน ปลายปีที่ผ่านมาช่วงธันวา ถ้ามือที่สามผมพูด
ไม่เราต้องให้มีแบบ

ถ้าก๊อฟจะลบก๊อฟลบตั้งแต่วันนั้นแล้ว

เรารับรู้สิ่งบางอย่างมาที่มัน

คือมันมันทำร้ายจิตใจเรามาก

มันมันย้ำ

ว่าแม่มีแนะนำให้รู้จักกันทั้งสองคน

เพราะว่าเพราะว่าเขาเองก็

ก๊อฟก็เลยไม่ได้คิดอะไร

ก็คือน้องเขาเลือกก๊อฟก็เลยไม่ได้อะไร
แต่นะตอนนี้คือก๊อฟก็ไม่รู้ว่ายังไง
เพราะว่าก็เห็นไปกินข้าวคริสต์มัสกันก็

คุณแม่เคยพูดเอาไว้แต่พูดกันหลายครั้งนะฮะ
ว่าจะเรียก เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านบาท

แต่ที่ฟังจากคุณก๊อฟนี่เป็นเรื่องมือที่สามนะ

ซึ่งแม่เคยได้คุยให้ใช่ไหมแม่ก็บอก

เพราะว่าเรื่องนี้เขาคุยกันเองสองคน
แต่แม่ไม่เคยจะพูดเรื่องสินสอดแปดสิบล้าน
นะเข้าใจคำนี้ไหมหนุ่มแม่ไม่เคยพูด
ส่วนเรื่องการเช็คทรัพย์ของก๊อฟ

อันนี้พูดในฝั่งแม่ใช่ไหม
นี่แม่แม่เองมันไม่
มีประโยชน์ที่แม่หรือขวัญจะไปเช็คทรัพย์สินของเขา
เดี๋ยวนะส่วนเลือกไอ้ชาวต่างชาติอะไรนั่นน่ะ

ต้องไปคุยกับขวัญนั่นเป็นเรื่องของคนสองคน
แม่เลี้ยงลูกแม่มา

ไม่ใช่ตุ๊กตาเนี่ยแล้วจะได้มาแนะนำอะไรเขาเป็นนู่นๆอย่างนี้ ถ้าขวัญเชื่อแม่ เสียงสูงไปแล้ว
เจอกันชีวิตนี้อีกรอบสอง

ไม่อย่าพูดมากนะหนุ่ม

ขวัญเนี่ยมันมีเลือดลูกผู้ชายเยอะ

ขวัญไม่พูดถึงใครข้างหลังเด็ดขาด

แม่ภูมิใจมากในน้ำนมที่แม่เลี้ยงขวัญมา ว้าว

เขาก่อนรักกันแม่ก็รู้ทีหลังกลับมาคบกันแม่ก็รู้ทีหลังทุกทีเลย อ๋อป่าป่าไปไปเพลดูรายการเราก็ได้ หนุ่มมาว่าแม่อย่างนี้ไม่ได้ เพราะว่านักนักข่าวโทรมาสัมภาษณ์แม่ แม่ไม่รู้ทีหลังแม่ถึงได้ตอบนี่ไง เพราะว่าแม่ อ่า เหรอเหรอเหรอ
ส่วนที่เขาออกมาให้สัมภาษณ์

หมายถึงที่ก๊อฟให้สัมภาษณ์เพราะขวัญยังไม่ได้สัมภาษณ์อะไรแต่สงสารมากกว่า

อ้าวว่าเขา เขาคิด ค่ะแม่
เขาคิดได้ยังไง

คนรอบข้างไม่สั่งสอนเขาเหรอ
ก่อนที่จะมาให้สัมภาษณ์ไม่สั่งสอน

ก่อนหน้านี้สองชั่วโมง
แม่ยังให้ขวัญส่งข้อความไปให้กำลังใจก๊อฟเลยเหมียว

ว่าแม่เป็นกำลังใจให้นะ

จะมาแถลงข่าวที่ช่องเจ็ด

เดี๋ยวก๊อฟทำเป็นร้องไห้ใช่ไหม

พี่สื่อติดต่อพี่ พี อาร์ ที่ช่องได้เลยนะคะ

ไม่เอาเดี๋ยวก่อน ถ้าอย่างนี้นะแม่ฟ้องหมดเลยนะ

โอ้โหกำลังหวานชื่นคุณพี่
มีช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ

ใครใครใครอ๋อที่เอาปิดเบรกก่อนเหรออันนี้ไม่เอาเหรอ อันนี้อย่าเพิ่ง อะคุณไปก่อนคุณไปก่อน ยังไม่เอาแล้วค่ะปิดเบรกไม่ทันไม่ทันไม่ทันโอ้เสียดายของต้นหอมอะงั้นช่วงหน้า ช่วงหน้าช่วงหน้ามาคุย กรี๊ดคันหรือ
นางเอกพร้อมแม่ย้ายไปอยู่บ้านผัวพระเอกดังเรียบร้อยแล้ว อันนี้จากข่าวนะ ผมไม่เกี่ยว ไม่อยากจะเชื่อก็ต้อง
เชื่ออะไรยังไงทำไมใจร้อนจังเพราะเข้าใจว่ารักรุนแรงรัก
จริงจังมากรักสุดฤทธิสุดเดชช้าไปเดี๋ยวไม่ทัน
รักเอ๊ะหรือว่าคันแรงจึงต้องแสดงความจริงใจสุดขนาดนี้นางเอกดัง

ย้ายไปอยู่หลายเดือนแล้วตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
จนถึงตอนนี้เป็นบ้านหรูหลาประมาณนึง

มีนางเอกมาให้เชื่อดชิมถึงบ้านทุกคืน

ดีกว่าไปอาบอบนวดแถวรัชดา

หรือถ้าคันจังเลยนะครับ

อะไรอย่างนี้ต้องแอปทำตัวตามประเพณี

เขาเป็นแฟนกันเขาก็ไปหากัน
คือถ้าเกิดว่าเออไปนอนบ้านชู้อะไรอย่างนี้
ว่าไปอย่างบ้านนอนบ้านกิ๊กว่าไปอย่าง

เต็มปาก
ที่มาไม่เคยไม่เคยผ่านมือชายใด

ไม่มีแป้ง ล้วน

ลาแล้วค่ะพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ
สวัสดีครับ ค่ะ